ปกติไปเลย ปกติ อันนี้คนมีปัญหากันแล้ว มีคนที่ถูกแทง บ้านก็อยู่ ตรงนี้มันพัก เออนี่ไง นั่นไงเนี่ยดูเลยเอาดูเลยนั่น หาย นั่นดูดู อ๋อแสดงว่าแก

โอ้สองที
มีป้าออกมาคนนึงพยาน เออป้า